ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ราศีกรกฎความรักหากคบใครหลายคนอยู่ในขณะนี้
คนที่ควรคู่กับท่านคือคนที่นำลาบหรือผลประโยชน์มาสู่ท่าน
ขอให้ลองจับตาดูคนที่มีคู่รักอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน
คู่รักของท่านจะเป็นกำลังใจให้ท่านได้เป็นอย่างดี
ท่านคู่รักจะนำโชคและลาบผลมาสู่ท่าน
ท่านชายที่แต่งงานแล้วการมีเพศสัมพันธ์
จะนำลูกชายที่เป็นเด็กมีบุญมาปฏิสนธิในคันของคู่ครอง
ท่านไม่ควรนอนเล่นเกมอยู่จะเสียโอกาส
สุขภาพการเดินทางในช่วงนี้ต้องระวังอุบัติเหตุ
งดการดื่มของมึนเมาไม่ควรไปอยู่ในที่อโคจร
ยามวิการอาจถูกหลอกลวงระวังจะได้รับบาดเจ็
บริเวณเหนือสดือขึ้นมาถึงลำคอ สุขภาพที่น่าเป็นห่วง
จะเกิดเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารและขา ท่านมีเกณฑ์สูญเสีย
ญาติผู้ใหญ่อาจจะต้องไปร่วมงานสีดำ
การเงินมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยลาบส่วนใหญ่
ที่มีเข้ามาจะเป็นทุกขลาบอาจต้องเหน็ดเหนื่อยมากกว่าแต่ก่อน
กว่าจะได้มามีภารกิจที่ผูกพันเพื่อส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว
ระวังคดีความเรื่องผิดพลาดอันเกิดจากความไม่ตั้งใจ
การงานเกณฑ์ชะตาเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่
ไม่ก้าวหน้ามีเกณฑ์ถูกย้ายตำแหน่ง
จะหาผู้ช่วยเหลือได้ยากด้วย ธุรกิจการค้า
ยังคงหาความเชื่อถือได้ยาก การเจรจาไม่ค่อยเป็นผลสำเร็จ
การแสดงความคิดเห็นจะไม่ถูกใจผู้มีอำนาจ
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์